ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าในการคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กสองคนนะฮะ
ก็คือการเสียชีวิตของน้องอมยิ้มเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
แล้วก็การป่วยแบบเป็นปริศนาด้วยอาการแปลกของเด็กชายวัยสองขวบ
ที่ชื่อว่าน้องอิ่มบุญนะฮะทั้งสองคนมีอาการป่วยเข้าโรงพยาบาลลักษณะคล้ายๆกัน นะฮะเขาสืบไปสืบมาเนี่ยพบว่าแม่ของเด็ก ค่ะ
เปิดรับบริจาค เพราะฉะนั้นทำให้เด็กป่วยเพื่อเปิดรับบริจาคเงินแล้วก็ขายสิ่งของต่างๆเพื่อหวังเงินช่วยเหลือหรือเปล่า
ตำรวจกองปราบทำคดีนี้อยู่นะครับความจริงแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ย
กองปราบบอกว่ามีคนมาแจ้งความเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของข้อหาช่อโกง
ซื้อของแล้วไม่ได้สินค้าจากการที่เขาบอกว่าต้องการเงินไปช่วยเหลือเด็กที่ป่วยหนักสองคน
คนหนึ่งกับคนที่สองบอกว่าป่วยเป็นโรคหนึ่งในล้าน
โอกาสเป็นยากมากแต่ว่าเธอโชคร้ายเหลือเกินที่เป็น แต่บัญชีที่ ไปหาไปเจอเนี่ย
เป็นบัญชีของผู้หญิงที่ชื่อเอมใช่ค่ะเป็นแม่แท้ของน้องอมยิ้มนะ
เอมเขาก็บอกว่าเฮ้ยหนูไม่ได้โกง ค่ะ แต่มีคนเอาชื่อนามสกุลไปเปิดบัญชี
บอกว่าจะเปิดเพื่อทำประกันชีวิตให้กับลูกสาวที่เขาเอาไปเลี้ยงเอาไปอุปการะ
ก็เลยสืบมาหาถึงผู้หญิงที่ชื่อปุ๊ก หรือแม่ปุ๊ก
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วนะครับถูกฝากตัวอยู่ที่เรือนจำแล้วนะ
ฝากขังเอาไว้ระหว่างดำเนินคดีผู้หญิงคนนี้ครับ
กองปราบไปแจ้งข้อหาเมื่อสองสามวันก่อนส่วนความคืบหน้าวันนี้ครับ
ตำรวจกองปราบนะครับได้ลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปที่บ้านของนางสาวนิษฐาวงวานหรือว่าแม่ปุ๊กวัยยี่สิบเก้าปีนะครับ
เพื่อไปหาพยานหลักฐานต่างต่างเพิ่มเติมพลตมตรีจิรพบภูริเดช
ภูมิครับการกองปราบรามบอกว่าบ้านหลังนี้ครับ
อยู่แถวย่านดอนเมืองเนี่ยวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดพยานหลักฐานต่างต่าง
ที่เจอในบ้านเพิ่มเติมนะครับมีทั้งภาชนะใส่ของเครื่องใช้ของเด็ก
ไปจนถึงสารต้องสงสัยทั้งหมด หลังจากที่มาในวันแรก
ที่มาแจ้งข้อหาพร้อมหมายสารเนี่ยก็เจอสารต้องสงสัยไปแล้ว
แล้วได้ส่งไปยังกองพิสูจน์หลักฐานและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เพื่อให้ตรวจพิสูจน์เรื่องสารพิษหรือว่าสารเคมี
ตรงกับที่เจอในตัวเด็กหรือไม่ แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบผลนะครับ
ยังรอผลอยู่ ตำรวจจะเร่งรัดขอผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะได้มีความคืบหน้าด้านคดีโดยเร็วส่วนหลักฐานบันทึกการสนทนา
ที่เป็นแชทไลน์ ที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างแม่ปุ๊ก
กับนางสาวเอมที่เป็นแม่ที่แท้จริงของน้องอมยิ้ม
ที่เสียชีวิตไปแล้ว ในบทสนทนาที่เหมือนกับว่าเอมเนี่ย
ถามปุ๊กว่าเออน้องอิ่มนี่คือใคร แล้วแม่ปุ๊กก็บอกว่าอิ่มเนี่ย
เป็นลูกน้องชาย แสดงว่าน้องอิ่มบุญ ไม่ใช่ลูกแท้
เหมือนที่แม่ปุ๊กเขาอ้างหรือเปล่าว่าตั้งท้องมาเป็นลูกแท้ของเธอ
เรื่องนี้นะครับตำรวจบอกว่าได้เก็บข้อมูลไปแล้วนะครับ
เพื่อประกอบสำนวนคดี แม้ข้อมูลนี้จะไม่ตรงกับคำให้การของแม่ปุ๊ก
ที่ยืนยันว่าน้องอิ่มบุญเป็นลูกของตัวเองจริงแต่ก็เป็นหลักฐาน
ที่จะเอาไปประกอบสำนวนคดีและรอผล ดี เอ็น เอ ในการตรวจ
ว่าตกลงแล้วแม่ปุ๊กเป็นแม่แท้ของน้องอิ่มหรือว่าอิ่มบุญหรือไม่
นะครับคาดว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยจะรู้ผลสัปดาห์นี้เนี่ยแหละนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนาภูมิกับการกองกับการสี่
กองบังคับการกองปราบรามบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เรียกประชุมทีมสืบสวนนะครับ
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับ ตอนนี้คดีถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
ในส่วนผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์ทั้งดีเอนเอแล้วก็สารพิษที่อยู่ในร่างกายของเด็กทั้งสองคน
ตอนนี้กำลังรอผลตรวจทางห้องแล็บอยู่นะครับซึ่งก็คงต้องใช้เวลาหน่อย
ส่วนการไปตรวจค้นบ้านพักของแม่ปุ๊กยอมรับว่า เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ยึดของกลางมาตรวจสอบได้จำนวนมากแต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้
อย่างเช่นขวดน้ำอัดลมแต่ในนั้นจะเป็นน้ำอัดลมหรือเปล่า
รอผลอยู่เหมือนกัน นางสาวเอมที่เป็นแม่ที่แท้จริงของน้องยิ้ม
ที่เสียชีวิตไปแล้วจะร่วมขบวนการกับนางสาวปุ๊กด้วยหรือไม่
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่พบข้อพิรุษนะฮะยังไม่พบข้อพิรุษที่นางสาวเอม
อกจากนี้มีข้อมูลว่าหลังจากที่ตำรวจสืบสวนจนทราบว่าเอมเนี่ยเป็นแม่แท้ของน้องยิ้ม
แล้วก็เป็นเจ้าของบัญชีที่ปุ๊กเอาไปเปิดรับบริจาคเงินหรือว่าขายของ
ข้อมูลเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับยี่สิบสี่เมษายน เอมเนี่ยไปแจ้งความว่า ปุ๊กเนี่ย
นะหลอกลวงนะ โดยวันที่ยี่สิบห้าเมษายนก็ถูกแม่ปุ๊กเนี่ยเขาบอกว่าถูกปุ๊กเนี่ยนะ
หลอกลวงว่า ปีห้าแปดนะฮะ คือเอมเนี่ยเขาไปแจ้งความเมื่อยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
โดยบอกว่าถูกนางสาวปุ๊กเนี่ย หลอกลวงเอาไว้ตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนปีห้าแปดนะ
ว่าจะขอรับอุปการะลูกสาวของเธอโดยหลอกให้หลงเชื่อว่าเป็นผู้มีฐานะดี
มีอาชีพการงานมั่นคงเป็นเพศรัชกร ตอนนั้นเธอท้องโดยไม่พร้อม
พอคลอดลูกมาฮะน้องยิ้มไม่กี่เดือนก็เลยมอบลูกให้นะโดยมอบให้ที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครสวรรค์
มอบให้กับปุ๊กไปดูแลตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนปีห้าแปดตอนนั้น
หลังจากนั้นเธอถูกนางสาวปุ๊กหลอกให้เปิดบัญชี อ้างว่าน้องยิ้มลูกของเธอเนี่ยป่วย
ต้องทำประกันสุขภาพ เอมก็เลยไปเปิดบัญชีธนาคารให้หนึ่งบัญชี
แล้วปุ๊กก็เปิดบัญชีอีกสองบัญชีในชื่อของเอมนี่แหละ
แล้วเอาเลขบัญชี ไปรับบริจาคเงินมีคนหลงเชื่อ บริจาคเงินมาให้จำนวนมาก
หลังจากตอนนั้นที่ปุ๊กบอกว่ามีลูกสาวที่อุปการะดูแลอยู่ชื่อยิ้ม
แล้วป่วยเป็นโรคที่แบบหนึ่งในล้านคนถึงจะเป็นได้
นอกจากนี้ ปุ๊กนะครับนอกจากเปิดรับบริจาคเงินเข้าบัญชีแล้ว
ยังขายสินค้าด้วยเช่นเครื่องมือแพทย์เครื่องมือวัดไข้ หน้ากากอนามัยแอลกอฮอลล้างมือ
แล้วไม่ส่งสินค้าจนมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
ต่อมาปุ๊กบอกกับเอมว่าน้องยิ้มอาการป่วยหนักแล้วเสียชีวิต
เมื่อสิบสองสิงหาคมสองห้าหกสองตอนนั้นน้องยิ้มอายุสี่ขวบ
แต่เอมบอกว่านางสาวปุ๊กเนี่ยห้ามไม่ให้เธอ ไปดูอาการป่วยของลูก
แม้แต่ตอนจัดงานศพลูกก็ไม่ให้ไป
อ้างว่าเดี๋ยวจัดการทุกอย่างให้แล้วไม่อยากเห็นหน้าเอมเพราะว่าทนเห็นหน้าไม่ได้
เนื่องจากเอมเนี่ยหน้าตาคล้ายกับน้องยิ้มที่เสียชีวิตมาก
ปุ๊กบอกว่าถ้าเห็นหน้าเอมแล้วกลัวจะทำใจไม่ได้เพราะว่ายังคิดถึงน้องยิ้มเหลือเกิน
เอมก็เลยหลงเชื่อแล้วไม่ได้มาเยี่ยมลูกเลยตอนป่วยและไม่ได้มางานศพลูกเลย
นี่ฮะ ทีนี้หลังจากที่น้องยิ้มเสียชีวิตไปแล้วด้วยอาการลักษณะ
แบบที่บอกที่ว่าเขาอ้างของเขาตอนเปิดบัญชีรับบริจาคเนี่ย
อยู่ดี น้องอิ่มหรือว่าอิ่มบุญเด็กชายวัยสองขวบเนี่ยที่ปุ๊กบอกว่าเป็นลูกแท้
เนี่ยตั้งท้องแล้วคลอดมาเองเนี่ย ก็มีอาการป่วยเหมือนกับน้องยิ้มเลยนะครับ
โดยเธอบอกว่าปุ๊กเนี่ย มีพฤติกรรมทำกับอิ่มเหมือนกับน้องยิ้มนะครับ
ตั้งแต่รับน้องยิ้มมาดูแลแล้วน้องยิ้มเสียชีวิตแล้วน้องอิ่มป่วยอีก
จากการสืบสวนของตำรวจพบว่านางสาวปุ๊กนะครับเคยเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิต
มีความผิดปกติกับการจัดการความเครียดแต่ยืนยันว่าขณะที่ไปแจ้งข้อหา แล้วก็นำตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
นางสาวนิษฐาหรือว่าแม่ปุ๊กสามารถตอบคำถามตอบข้อสักถามได้มีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดี
จะมีอาการทางจิตหรือไม่อะไรยังไงตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะคือปุ๊กเนี่ยเขาก็ให้การภาคเศษเรื่องของช่อโกง คนสั่งซื้อของแล้วไม่ได้ของ ครับ
แต่ข้อหาอื่นที่เกี่ยวกับลูกทั้งสองคนเนี่ยเขาปฏิเสธหมดเลย เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าน้องอิ่มบุญคือลูกแท้ๆของเขาน้อง อมยิ้มที่เสียชีวิตก็คือรับมาเลี้ยงอันนี้เขาก็ยอมรับใช่ครับ ครับ
แต่น้องอิ่มบุญตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะคุณหมอรักษาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่พมเขาก็ดูแลอยู่แต่คุณหมอให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอาการของน้องอิ่มบุญค่ะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์พฤหัสต่ออุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติบอกว่าน้องอิ่มบุญเนี่ยเข้ารับการรักษาอาการที่โรงพยาบาลครั้งแรกเมื่อ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา อาการก็คืออาเจียนเป็นเลือดนะคะ
ตัวปุ๊กเนี่ยที่บอกว่าเป็นแม่เนี่ย บอกว่าสิบวันก่อนที่น้องจะอาเจียนเป็นเลือดเพราะน้องกินปลาหมึกย่างเข้าไป แล้วเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดอุบลราชธานีมาก่อน มีการส่องกล้องหาสาเหตุ พบว่ามีอาการอักเสบขอืม องเยื่อบุกระเพาะอาหารและหลอดอาหาร น้องได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้น
อาหารได้ ยี่สิบสามมกราคมน้องมีอาการซุด ลักษณะคล้ายเดิมคือปวดท้องกระทันหันอาเจียนเป็นเลือดปากบวมอุจจาระเหลวสีดำ
ครั้งนี้ทีมแพทย์เริ่มสงสัยค่ะคุณผู้ชมว่าร่างกายของน้องอิ่มบุญเนี่ย
เหมือนกับได้รับสารกัดกร่อน พอน้องออกจากไอซียูนะคะ
คุณหมอก็ให้ไปรักษาอยู่ที่หอผู้ป่วยพิเศษ รับอาหารจากบุคคลภายนอกที่มาเยี่ยมได้
สักพักหนึ่งอาการดีสุดสลับกันไปมา
คุณหมอบอกว่าอันนี้มันยิ่งน่าสงสัย
คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้ครับ
ไม่อนุญาตให้นำอาหารเข้ามาเยี่ยม
เวลาที่แม่ แม่ปุ๊กเนี่ยเข้าเยี่ยมคุณหมอจะคอยดูอยู่ตลอดเวลา

เพราะว่าตอนน้องดีแล้วแม่ปุ๊กมาเยี่ยมอ้าวเป็นอีกแล้ว
ใช่เป็นหายอยู่แบบนี้
แล้วเวลาแม่ปุ๊กเอาอาหารมาให้มันก็เริ่มมีอาการไง
พฤษภาคมค่ะพมมารับตัวน้องอิ่มบุญออกจากโรงพยาบาล

น้องอิ่มบุญหลอดอาหารเนี่ยค่ะทะลุนะคะ
ข้างลำคอก็ต้องรอให้แผลค่อยหาย

เหนื่อยง่ายเวลาเล่นเพราะว่ามีอาการอักเสบทางปอดด้วย
หลังจากนี้จะต้องผ่าตัดที่คอนะคะ
โอ้โห เพื่อรักษาน้องอะค่ะ
คือพอโรงพยาบาลเขาพบความผิดปกติเขาแจ้งพมเลย
ต้องค่ะ เขาตัดขาดกับแม่เด็กไปเลย
เพราะคุณหมอบอกว่าสังเกตอยู่เป็นระยะระยะแล้ว
ว่าระหว่างแม่ปุ๊กกับน้องอิ่มบุญมันแปลก

น้องมาด้วยอาการหลักก็คือเนี่ยแหละฮะ
คล้ายกับพี่สาวของน้องก็คือเรื่องของ
มีเรื่องอาเจียนเป็นเลือดมีเรื่องของถ่ายดำ
หรือว่าอาเจียนออกมาสีดำนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆโดยที่ถ้าจะอธิบายง่ายๆ
คือถ้าเป็นทางการแพทย์เนี่ยเรื่องของการแพ้ต่างๆ
เรื่องของอะไรต่างเนี่ยยังไม่สามารถอธิบายได้นะครับ
ก็เลยเกิด การที่ทางทีมแพทย์แล้วก็ทางทีมสาขาวิชาชีพเนี่ย
ตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าไม่งั้นเนี่ยลองแยกน้องนะครับ
ดูเพื่อจะดูแลเป็นพิเศษอยู่ประมาณสักเดือนครึ่งปรากฏน้อง
อาการดีขึ้นทุกอย่างไม่ได้มีอาการกลับไปทรุดหนัก
เหมือนที่ที่เคยเกิดขึ้นช่วงก่อนหน้านี้
ก็เลยเป็นที่มาของของความสงสัยตรงนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ที่ที่เจอบ่อยสุดนะฮะสำหรับผู้ใหญ่ นะฮะ
แล้วก็มาด้วยอาการนี้ก็คือทานน้ำยาล้างห้องน้ำทานเป็ด
อะไรพวกนี้มาก็จะมีฤทธิ์กัดกร่อนตั้งแต่ปาก
ไปจนถึงกระเพาะอาหารนะฮะแต่ว่าถ้าทานแบบเพียว
ทานแบบทั้ง เป็นขวดนั้นมาเลยเนี่ยก็จะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำให้เกิดแผลค่อนข้างรุนแรงนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณหมอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของน้องอมยิ้ม
ที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะนะคะครับคือน้องอมยิ้มเนี่ย
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันห้า
รักษาอยู่ประมาณแปดเดือนนะคะเสียชีวิตสิบสองสิงหาคมสองพันห้า
เขาเข้าออกออกโรงพยาบาลเจ็ดรอบแล้วอาการคล้ายกับน้องอิ่มบุญเลยอะค่ะ
อมยิ้มมีอาการเลือดออกจากทางเดินอาหารต้องส่องกล้องเข้าไป
มีอาการอักเสบตามเยื่อบุต่างอักเสบซ้ำไปซ้ำมาหลายจุด
แล้วก็ความดันสูงมากน้องเสียชีวิตด้วยภาวะตับและไตวาย
น่าจะเกิดจากภาวะแทรกซ้อนหลายโรคก็คือรักษากันตามอาการโดยการให้ยาไปเรื่อย
สุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยนะคะเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของน้องทั้งสองคน
เป็นการรักษาตามสิทธิ์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สปสชมีกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยเด็ก
กองทุนสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ค่าใช้จ่ายของน้องอมยิ้มทั้งหมดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
มีการส่งตรวจเลือดที่ต่างประเทศ
แม่เนี่ยจ่ายส่วนต่างสี่แสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ

ใช่ค่ะจ่ายส่วนต่างแค่สี่แสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะคะครับ
คือมันก็เยอะแหละแต่ว่าถ้าเทียบกับเงินบริจาคที่เขาได้อะ

ใช่ไงเนี่ยค่ะครับส่วนน้องอิ่มบุญค่ะ
ค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท
ค่าส่วนต่างแปดหมื่นหกพันบาทนะคะ
ตัวแม่ปุ๊กจ่ายสี่หมื่นสามพันบาท
ที่เหลือโรงพยาบาลใช้กองทุนเด็ก สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ ครับ
ค่าใช้จ่ายส่วนต่างที่แม่ต้องจ่ายเพิ่มก็มีประมาณนี้
ถ้าเทียบกับเงินบริจาคที่ได้เป็นหลักสิบล้านเนี่ยมันต่างกันมาก

เขาก็ในฐานะตอนนี้คือผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ข้อกล่าวหา
ตอนนี้ตำรวจรอหลักฐานก็คือเรื่องของสารเคมีต่างที่เจอในบ้าน
ใช่ค่ะ ว่าจะตรงกับสิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายของเด็ก
ทั้งสองคนหรือเปล่า ทั้งที่เสียชีวิตไปแล้วกับที่ตอนนี้
ปลอดภัยแล้วคุณหมอดูแลแล้วเรื่องสารเคมีเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับเราสอบถามไปยังรองศาสตราอาจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย อาจารย์เจษฎาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ
เนี่ยนะ เชื่อว่า เด็กที่ถูกบังคับให้กินเนี่ย
หรือว่าผสมอะไรให้กินเนี่ยเด็กไม่น่าจะกิน
เพราะถ้าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำมันจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นแรง
คิดว่าถ้าเกิดเป็นคดีลักษณะแบบนี้แล้วจะมีการใช้กันจริงเนี่ย
น่าจะเป็นโซเดียมไฮดร็อกไซด์หรือว่าโซดาไฟมากกว่า
เนื่องจากมันเป็นสารที่มีความเป็นด่างสูงมีฤทธิ์กัดกร่อนแล้วก็หาซื้อง่าย
เวลาเอามาละลายกับน้ำมันจะเป็นสีใส แล้วไม่มีกลิ่นด้วย
เมื่อเข้าไปในร่างกายนะครับโซดาไฟจะไปกัดกร่อน
ทำลายทางเดินอาหารทำให้เกิดการอาเจียน
แล้วเวลาขับถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีดำ
เพราะมันจะมีเลือดติดค้างมีเลือดผสมมาด้วย
ถ้าเกิดว่ามีความเข้มข้นสูงนะครับจะทำให้เสียชีวิตเร็วด้วยนะฮะ
โซดาไฟมันแตกต่างจากยาพิษอย่างเช่นพวกสารหนู
หรือว่าสารไซยาไนท์นะครับหากเข้าสู่ร่างกายสามารถตรวจพบได้ทันที
พวกสารหนูไซยาไนท์เนี่ยตรวจพบได้เลย
แต่หากเป็นโซดาไฟเวลาเข้าสู่ร่างกาย
จะกัดกร่อนทำลายทันทีแต่ยากต่อการตรวจพบ
แต่สามารถบ่งบอกได้ว่าได้รับสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนมา
เรากินเข้าไปทางปากปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ไหม้ในช่วงของช่องปาก

หรือแม้กระทั่งอุจจาระออกมาสีดำเพราะว่ามีเลือดปนมาด้วย
นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสารตัวนี้ต้องไปตามหาต่อไปว่า

อย่างถ้าบอกว่าไปปนอยู่ในอาหารที่เด็กกินได้
อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะโหดร้ายทีเดียว
ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
ว่าตัวนางสาวปุ๊กเองเนี่ยตามประวัติคือ

แต่เรียนไม่จบแต่อ้างว่าตัวเองเป็นเพศรัชกร
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลความรู้พื้นฐานที่ได้มา

วันนี้ค่ะเราให้คุณวิมลวันธรรมพักดี
ทีมข่าวของเรานะคะไปที่บ้านของแม่ปุ๊ก
ย่านดอนเมืองบ้านปิดเงียบเลยค่ะ
เพราะว่าทั้งพ่อและน้องชายออกไปทำงาน

ว่าตอนนี้มีแค่พ่อกับน้องชายอยู่

แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเป็นเพื่อนบ้านกันมายี่สิบกว่าปี
เห็นแม่ปุ๊กมาตั้งแต่เด็กไม่เคยมีกิริยาก้าวร้าวอะไร

ก่อนหน้านี้มีคนเคยมาจ้างครอบครัวของแม่ปุ๊กให้เลี้ยงเด็กด้วยนะคะ
ครอบครัวนี้ก็เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลาน
ก็เลยคิดว่าด้วยความเป็นเพื่อนบ้านอะนะ
ไม่คิดว่าแม่ปุ๊กจะมีจิตใจโหดเยี่ยมโหดร้าย
แล้วลงมือได้ขนาดนั้น
แต่หลังจากที่แม่ปุ๊กถูกจับเนี่ย
พ่อกับแม่ของแม่ปุ๊กก็ยังอยู่บ้านนี้
ของแม่ปุ๊กก็มาปรึกษามาปรับทุกข์กับเพื่อนบ้านคนนี้ เขาก็แนะนำไปว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพูดความจริง อย่าเก็บตัวเงียบ
เพราะถ้าเงียบเหมือนยอมรับ
ปีที่แล้วค่ะได้เดินทางไปร่วมงานศพของน้องอมยิ้ม
ภายในงานศพก็จัดงานอย่างเรียบง่าย

สวดแค่สองคืนแล้วก็ชาปนกิจเลย
ถ้าแม่ปุ๊กมีเงินยี่สิบล้านบาทจริงก็คงต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้

อันนี้เพื่อนบ้านเขาตั้งข้อสังเกตนะคะก็ตามนิสัยของคนอะถ้ามีเงินเยอะก็ควรจะ
ไปหาบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมดีกว่าเดิมซึ่งสมบัติของพ่อแล้วก็
แม่ปุ๊กเนี่ยมีแค่รถจักรยานยนต์คันเดียวน้องชายของแม่ปุ๊กก็มีแค่รถจักรยานยนต์ที่ยังผ่อนอยู่ด้วยซ้ำ
กรณีที่มีแชทหลุดออกมาบอกว่าแม่ปุ๊กกับน้องอิ่มบุญเนี่ยไม่ใช่แม่ลูกแท้
น้องอิ่มบุญเป็นลูกของน้องชายครับเพื่อนบ้านบอกว่าน่าจะเป็นการตอบแบบขอไปที
ตัดรำคาญไปเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวมาถามมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยอืม
ยืนยันว่าน้องชายของแม่ปุ๊กอายุยี่สิบกว่ายังไม่มีลูก เห็นตอนที่แม่ปุ๊กท้องจริง
เพื่อนบ้านบอกนะคะว่าเห็นแม่ปุ๊กท้องจริงเพราะตอนนั้นแม่ปุ๊กดูอ้วนผิดปกติ
ครับ ส่วนแม่ปุ๊กจะทำตามที่เป็นข่าวหรือเปล่าเพื่อนบ้านบอกว่าขอไม่ตัดสินใจ
ไม่พูดอะไรให้ตำรวจรวบรวมหลักฐานถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิด
แต่อยากจะให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการตัดสินเพราะอย่างน้อยตอนนี้แม่ปุ๊กก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์
สารยังไม่ได้ตัดสินว่าผิดจริงถ้าคดีถึงที่สุดแล้วแล้วในวันนั้นเนี่ย
รู้ว่าผิดจริงก็ค่อยมาว่ากันค่อยมาประนามกันมันยังไม่สาย
แต่ก็อย่าไปเหมารวมว่าครอบครัวเขาผิดไปด้วย ครับ
ผมคิดว่าลูกคนที่สอง น่าจะเป็นลูกจริงของเขา เพราะจากการที่ผมสัมผัสมองเห็นด้วยตา
ว่าน้องเขาค่อนข้างจะ อวบตัวใหญ่มาก ก็คิดว่าน่าจะท้อง
แต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาท้องเพราะว่าช่วงนั้นเขาไม่ได้มีสามีแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นการเรื่องปัดความรำคาญมากกว่า นะบางทีคนเรามีธุระที่จะต้องทำต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่าง
ทางนี้ก็ถามจังเลย เป็นไงบ้างไอ้เด็กคนนั้นเป็นใคร
สมมุติว่าถ้าผมเป็นปุ๊กผมตอบว่าลูกหนูเอง

ไม่เคยเห็นเขาแบบ ดุด่าลูกแรงอะไรอย่างนี้ไม่มี
มันก็คงจะเป็นแบบที่ตำรวจมาพูด

ผมคิดว่า คนมันคงไม่ขนาดนั้นมั้ง
เรื่องหลักฐานทางการเงินเนี่ยตอนนี้อยู่ในมือกองปราบแล้ว

บัญชีที่เปิดรับบริจาคไว้มีตั้งโอ้โหเกือบยี่สิบล้าน
ใช่อันนี้คือเจ้าหน้าที่บอกเองนะว่าตรวจสอบแล้ว
ทำไมเขาอยู่แบบนี้มีบ้านแค่นี้มีสมบัติแค่นี้
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ต้องหาที่ไปชี้แจงแล้ว